ไปว่ากันต่อนะกับอีกหนึ่ง
เรื่องราวเรียกได้ว่าโอ้โหต้องยอมรับนับถือเด็กทุกวันนี้เลยนะ

อายุน้อยแต่ว่ามีความสามารถมากเลย
มีงานศิลปะที่เขาทำแล้วแบบโอ้โหเรียกว่า

ไปดูดีกว่าว่าศิลปะของน้องเนี่ยเขาจะเป็นขนาดไหน
เนี่ยเหรอ โอ้โหสุดยอดใครจะไปเชื่อว่าเนี่ยเป็นฝีมือของเด็กนะครับ ใช่
กับภาพผลงานศิลปะสุดอาร์ตที่ถูกจัดแสดงเอาไว้ที่
ว้าว โอ้งานศิลปะแบบนี้นะครับเขาเรียกว่าเป็นงานศิลปะแบบ แอปซาแตก Abstract พี่แอฟ เอาใหม่เอาใหม่ อ่านแบบคนไทย แอปแตก หรือจะอ่านแบบคน Abstract
ไทยก็ได้แอฟสแตก แอปสแตก เป็นเป็นงานศิลปะที่มันแบบไม่ไม่เห็นเป็นรูปธรรมอะค่ะคุณ มันแปลว่ายังไง
ต้องใช้จินตนาการใช้ความคิดสร้างสรรค์ส่วนตัวเองจินตนาการดูว่ามันสวยงามยังไงในแบบ
เป็นคนแอฟแตรกมาก ฉันก็เข้าใจอะไรแบบนี้
ไม่น่าล่ะมีน้องใบตองเห็นคนแรกแล้วเข้าใจหมดเลย
เลยเนี่ยรูปอะไรเนี่ยดิฉันจินตนาการได้
นี่แหละครับเป็นความเป็นศิลปะอย่างแท้จริงที่คนมีศิลปะในหัวใจเห็นแล้วจะเข้าจิตเข้าใจเลยนะครับ
เขาบอกว่าสวยงามนะ สะกดสายตามากแต่ละรูปมีจุดเด่นที่แตกต่างกันออกไป สวยนะคะคุณ
แล้วคุณรู้ไหมว่ารูปที่เห็นอยู่นี้เป็นฝีมือของเด็กอายุเพียงแค่สองขวบ

คุณค่ะสองขวบนี้ยังไม่เข้าอนุบาลนะ
เด็กหญิงคนนี้ครับชื่อว่าเด็กหญิงสิริอาภาก่อเกียรติอาภาหรือว่าน้องกุ้ยเฟย

เป็นลูกของคุณจิรวัตรก่อเกียรติอาภาหรือว่าคุณพ่อของน้องกุ้ยเฟยอย่างนี้

ก็ต้องไปถามคุณพ่อแล้วครับว่าเอ๊ะ

พ่อบอกว่าเริ่มจากการที่น้องเขาฉายแววให้เห็นจากการวาดภาพเพียงครั้งแรกเลยนะ
ตอนนั้นตนแล้วก็ภรรยานำกระดาษและสีมาวางเอาไว้เพื่อจะวาดรูปตามจินตนาการ
เป็นการฝึกสมาธิบำบัดจิตใจให้อ่อนโยน
แต่ว่าเฮ้ยน้องกุ้ยเฟยได้จับสีมาแล้วก็ละเลงบนกระดาษ
ใช้เวลานะครับไม่ถึงสิบนาที
วาดเสร็จแล้วค่ะคุณพ่อ แล้วมันก็ออกมาเป็นภาพแบบแอฟสแต็ก
อย่างที่น้องใบตองบอกมันมาด้วยจินตนาการของน้องที่ใสซื่อบริสุทธิ์
จริง นะ วาดไปซ้ายขวาบางทีใช้มือปาดภาพ ปาดรูปบ้างก็มี ค่ะ
ซึ่งมันทำให้คุณพ่อนั้นได้เห็นถึงจินตนาการของน้องกุ้ยเฟยครับ
ลองฟังเสียงของคุณพ่อหน่อยฮะ
ลูกเนี่ยเริ่มทำงานศิลปะในตอนหนึ่งขวบสองเดือนครับผม
เขา painting ออกมาแล้วรู้สึกโอ๊ยมันน่าดูจังเลยอะ
ก็เลยลองชิ้นแรกปุ๊บรู้สึกว่าโอเคก็เลยทำชิ้นสอง
มันก็ดีขึ้นมาเรื่อยๆเออจากนั้นเราก็รู้สึกว่าลูกน่าจะทำงานได้ดีและ
แต่ว่าเราเราก็ไม่ได้บังคับให้เขาทำ

คือพร้อมที่จะสนับสนุนอยู่แล้วถ้าเกิดลูกนั้น
สองมือของเธอนะครับข้างละห้าละเลงลงไปปื๊ดปาดปื๊ดปาด
ภาพมันก็ออกมาเป็นแบบนี้แหละครับ

อันนี้คือการผสมสีนะคะ ผสม สีแล้วก็ทาขึ้นไปถึงข้อศอก ถูกต้อง อันนี้ เดี๋ยวก่อน

ก็แบบนี้แหละคือทำตามอารมณ์ไง
ใช่แล้วคือเขามีความสุขอะนะ
เด็กคือพอเราได้ให้เขาปลดปล่อยจินตนาการ
คุณก็จะเห็นว่าเขามีไอเดียมีความคิดเป็นของตัวเองแบบไหน
คุณดูเนี่ยเห็นไหมเอาจริงนะ
รูปที่ออกมาด้านหลังเนี่ยสวยทุกรูป

สักพักนึงนะป้ายหน้า

ก็ว่ากันไปแต่ผมว่าถ้าใครที่ชื่นชอบงานศิลปะแบบนี้
อยากจะไปลองดูผลงานของน้องเขา

ถ้าโทรว่าไปไม่ถูกก็โทรไปสอบถามได้
แต่ถ้าจะไปจริงผมบอกจุดหมายปลายทางหน่อยละกัน
อยู่ที่ซอยลีลาวดีสิบเอ็ดตำบลสุเทพอำเภอเมืองเชียงใหม่ครับ

จริงที่เชียงใหม่ผมว่าศิลปินเยอะนะ
อาร์ตแกลลอรี่เยอะมาก มากเลยนะเป็นงานศิลปะที่หาชมได้
แล้วก็เนี่ยต้องยอมรับความสามารถแล้วก็พรสวรรค์ของน้องนะ

แต่ว่าก็ไม่แน่นะอนาคตถ้าเขาได้คลุกคลีผูกพันกับศิลปะโตขึ้น

เพราะว่าเขาซึมซับมาตั้งแต่ตอนแบบเด็กอะไรอย่างนี้

พอพ่อแม่ผู้ปกครองเปิดโอกาสให้ลองทำ
ก็อาจจะค้นพบตัวเองได้เร็ว

เอาคุณชนะดิฉันให้เลยผู้กันคุณ
ไม่ต้องใช้มือคุณทำได้สวยเท่าน้องไหม
โอ้โหเนี่ยนึกไปถึงตอนสองขวบ

ยังแทะยังลมยังยังกัดยังกัด
ยางล้อใช่ไหมล้อรถใช่ไหม
บอกแล้วไงว่าเวลาฉี่อะ

บอกแล้ววันหลังต้องเอาพริกไทยโรย

กรรมผมเนี่ยชักไม่เหมือนคนแล้ว
ไม่แน่ใจว่าคืออะไรกันแน่แต่คุ้นนะ